เทนบีผับค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ตำรวจคุมตัวในบีนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของผับเมาเท่นบีไปฝากขังสารจังหวัดพัทยาครั้งแรกค่ะ
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ย
วันนี้ได้ขอโทษแล้วก็บอกว่าจะเยียวยา ผู้เสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
ทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตทุกราย ล่าสุดศาลให้ประกันตัวและติดกำไล อี เอ็ม ค่ะ
ตำรวจสภภูตาหลวงคุมตัวในพงศิริปั้นประสงค์หรือในบีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของเมาเทนบี
ขออำนาจศาลจังหวัดพัทยาฝากขังครั้งแรก
หลังแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวนะคะ
ตอนที่นำตัวไปฝากขัง นายบีหรือนายพงศิริเนี่ยได้กล่าวขอโทษผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
แล้วก็บอกว่าจะเยียวยาทุกคนอย่างเต็มที่
ให้คุณผู้ชมฟังเสียงในช่วงนั้นกันค่ะ อยากจะขอโทษขอโทษอยากจะขอโทษหรือกล่าวครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ได้ขอโทษไปแล้วครับผม ขอโทษผู้เสียชีวิตและญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ เราพร้อมจะเยียวยาผู้เสียหายเต็มที่เลยไหมครับ ครับจะเสร็จแล้วครับ ครับเต็มที่ครับ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเหตุแบบนี้ใช่ไหมพี่บี ครับผม
นี่คือช่วงเวลาที่ขึ้นรถจะนำตัวไปฝากขังนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เข้ามาซ่อมโคมไฟเมื่อวันที่สี่สิงหาคมตอนกลางวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
วันนี้เขาพาเข้าไปไปชี้จุดว่าไปซ่อมตรงไหนนะคะ
ช่างไฟบอกว่าสองปีที่แล้วเนี่ยเจ้าของร้านให้เขามาวางระบบไฟฟ้าตั้งแต่ตอนสร้างร้านนะคะ
เขายืนยันได้ว่าระบบไฟวางมาตรฐานไว้ถูกต้อง
สายไฟมีฉนวนกันไฟมีคัทเอาท์แยกหม้อแปลงไฟฟ้าสามตัว
แยกจ่ายไฟขนาด สิบห้า แอมป์ซึ่งเพียงพอต่อการจ่ายไฟในร้าน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามาซ่อมโคมไฟเนื่องจากน็อตโคมไฟหลุดและโคมร่วงลงมา
พอซ่อมเสร็จก็ทดสอบการเปิดไฟอีกสองรอบ
ไฟก็ติดปกติดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซ่อมระบบไฟฟ้า
แล้วช่างก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ต่อไฟผิดจนทำให้เกิดเพลิงไหม้นะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเน้นไปที่ด้านหลังลำโพงฝั่งซ้ายของเวที
ซึ่งเป็นคนละจุดกับที่ช่างไฟคนนี้มาซ่อมค่ะ
เดิม เสียบปลั๊กเหมือนเดิมแล้วก็ลอง test ไฟแล้วเหมือนเดิมทุกอย่าง test สองรอบรอบละห้านาที ก็คือไม่มีการช็อตไม่มีอะไร ก็แค่ผมก็เสียบปลั๊กธรรมดา แล้วถูกต้องไหม ครับ
เสียบปลั๊กตามเสียบปลั๊กที่เขาเขาต่อไว้เฉย ครับแล้วก็เทสไฟ พี่ในฐานะที่ประสบการณ์อาชีพช่างไฟที่พี่ยืนยันว่าพี่ พี่ไม่ได้ทำงานพลาดหรือว่าต่อ ไม่ครับ
ไม่ครับยืนยันได้ ค่ะเนี่ยค่ะ
นอกจากเอาช่างไฟมาตรวจสอบดูแล้ว
เนี่ยก็ยังมีการตรวจระบบสายไฟในร้านแล้วก็รอบร้านอย่างละเอียดนะคะ
รวมถึงโครงสร้างหลังคาก่อนที่จะรื้อออกระหว่างที่เข้าตรวจสอบสาเหตุด้วยนะคะ
เพราะว่าอาคารหลังนี้ก็มีความเสี่ยงแล้วล่ะนะคะที่จะได้รับอันตรายนะคะ
ถ้าไปดูภาพรวมวันนี้เนี่ยยังมีครอบครัวผู้เสียชีวิต
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
นี่คือครอบครัวของจ่าเอกสมรัฐหินเทาหรือคุณเพชรค่ะนะจ่าเพชรนะคะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งครอบครัวก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีบริเวณห้องน้ำของผับ
นำอาหารคาวหวานเครื่องดื่มที่จ่าเพชรชอบมาตั้งเอาไว้
ป้ากับคุณแม่ก็จุดทูปเรียกวิญญาณคือเป็นการทำพิธีทั้งน้ำตาค่ะคุณนัทพงศ์
บอกให้จ่าเอกมากินข้าวแล้วก็กลับบ้านด้วยกันค่ะ
ขอแสดงความเสียใจคุณสมใจด้วยนะคะคุณสมใจแม่ของจ่าเอกสมรัฐค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเป็นลูกชายคนเดียวแล้วเป็นความหวังอะคุณนัทพงศ์
เป็นทหารสังกัดกองพันต่อสู้อากาศยานที่ ยี่สิบเอ็ด กรมต่อสู้อากาศยานที่สอง
หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือค่ะ
แล้วเล่าให้ฟังบอกวันนั้นลูกโทรมาบอกว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวผับ
หลังจากนั้นต่อมาก็ทราบข่าวร้ายนะคะการสูญเสียครั้งนี้สร้างความเสียใจให้กับทุกคนในครอบครัวอย่างมากค่ะ
ความคืบหน้าอีกด้านหนึ่งล่าสุดที่มีรายงานเข้ามาศาลจังหวัดพัทยาให้ประกันตัวนะคะ
รวมถึงให้มารายงานตัวเมื่อครบกำหนดฝากขังครั้งที่สองครั้งที่สี่และครั้งที่เจ็ดค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศหลังได้รับการปล่อยตัวในพงศิริ
ยังมีสีหน้าเคร่งเครียดแล้วพูดกับผู้สื่อข่าวสั้นค่ะบอกว่า
ผมขอโทษผมจะเยียวยาทุกอย่างแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษตลอดเวลาค่ะ
ขอโทษแล้วก็พร้อมที่เยียวยาทุกอย่าง แล้วหลังจากนี้ไปก็จะพยายามจะไปเดินพบใช่ไหมครับ โอเคนั้นโอเคครับขอบคุณมาก ครับผม ใช่ครับ